เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้ที่มีเหตุเพลิงไหม้ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าความเสียหายเนี่ยหนักนะฮะ

ใช่ค่ะรายงานข่าวสักประมาณสามทุ่มได้นะคะ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
คือแน่นอนว่าเป็นตลาดนัดสำคัญสิ่งหนึ่งแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะ ทั้งคนไทยคนต่างชาติเนี่ย
ถ้ามาเที่ยวเนี่ยมากรุงเทพเนี่ยต้องไปนะครับสถานที่มันกว้างใหญ่
แต่มันก็แออัดอยู่ใช่มันเป็นซอยเล็กซอยน้อยอะค่ะ
ร้านก็จะติดติดติดติดกัน โอ้โหเข้าไปบางทีคิดว่าเขาวงกฏ
ใช่หาทางออกไม่เจอแปลว่าไม่ค่อยได้ไปเดิน ค่ะ เนี่ยสภาพพื้นที่
คือเดี๋ยวนี้นะคุณเข็มมาสอนเชื่อไหมเป็นหมื่นร้านนะ ใช่
นะเขามีแผงซอยซอยซอยซอยเป็นโครงการต่างต่างเนี่ย
ประมาณยี่สิบเก้า สามสิบโครงการนะฮะ
โครงการที่เกิดเหตุเนี่ยคือโครงการที่ยี่สิบสองกับยี่สิบห้า
ตามภาพเนี่ยครับท่านผู้ชมครับที่เกิดเพลิงไหม้ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เสียหายหนักเลยนะคะก็คือโครงการที่ยี่สิบห้า
จะเสียหายค่อนข้างเยอะ เป็นโครงการที่จะเป็นร้านค้าร้านขาย
เกี่ยวกับพวกงานหัฐกรรมค่ะทำมือเนี่ย
จักสารอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับอ่าก็ ปรากฏว่าอ่า
ความเสียหายเนี่ยมันเยอะนะหนึ่งร้อยสิบล้านนะครับอ่า
เสียหายกันนะฮะ แต่ก็ควบคุมเพลิงได้นะครับ
เมื่อวานนี้นะครับ นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนค่ำ
ใช่ค่ะคือผู้ค้าในตลาดนัดสวนจตุจักรบอกว่าถ้าถามว่าในตลาดนัดสวนจตุจักร
เคยเกิดไฟไหม้ไหมครับเขาบอกว่าเคยนะคะไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ว่าบางทีเนี่ยมันเป็นช่วงที่ไฟไหม้เล็กน้อย
แล้วพ่อค้าแม่ค้าก็ช่วยกันดับไฟครับแต่เมื่อวานเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นวันอาทิตย์ช่วงกลางคืนแล้วด้วย
คือพ่อค้าแม่ค้าจะกลับกันเร็วกลับภูมิลำเนากันนะคะ
เพราะว่าขายเสาร์อาทิตย์เป็นหลักไงพอวันอาทิตย์เย็นก็จะกลับกันแล้ว
ก็เลยไม่แบบคนไม่ได้เยอะมากที่จะไปช่วยกันดับไฟได้แล้วพอลุกเนี่ยมันลามเร็ว
แล้วไม่รู้ว่าเริ่มมาจากร้านไหนด้วยนะ ขายเสาร์อาทิตย์นะฮะ ใช่ค่ะ
จันทร์อังคารนี่หยุด พุธพฤหัสนี่เป็นตลาดพวกต้นไม้ละ ค่ะ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ขายของนะครับเอาดูความคืบหน้ากันหน่อยครับทุกผู้ชมครับ
สภาพของแผงค้าในโครงการ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ตลาดนัดจตุจักร
วันนี้เป็นแบบนี้ครับหลังจากไฟไหม้หนักเมื่อคืนนะครับ
แผงค้าหลายแผงก็เสียหายหนักนะครับ คือเหลือกันแต่แบบเศษซากโครงเหล็กนะฮะ
มีแผงค้าได้รับความเสียหายร้านค้าเสียหายไปมากกว่าหนึ่งร้อยสิบแผงค้า
อืม ใช่ค่ะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เก็บสินค้าเอาไว้ในร้าน หมดเลยฮะ
อืมแล้วต้นเดือนพอดีคุณภาคภูมิหลายหลายร้านก็คือเพิ่งไปหาของมาใส่ร้านอะ
เพิ่งสั่งสต๊อกมา โอ้โห ก็เมื่อช่วงเช้าครับทางกองอำนวยการตลาดนัดจตุจักร ใช่
ต้องจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับเพื่อให้บรรดาผู้ค้าที่ ร้านถูกไฟไหม้เนี่ย
มาลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือนะครับมีผู้ค้ามาลงทะเบียนกันเป็นจำนวนมากนะฮะ
ยังมีคนนึงนะท่านผู้ชมลองฟังนะฮะความเสียหายนะ
นางสาวรัชดาวานิชประดิษฐ์เป็นหนึ่งในร้านค้าที่ถูกเพลิงไหม้
เธอบอกว่าร้านของเธออยู่ในโครงการยี่สิบห้าเป็นร้านขายงานฝีมือของชาวเขา
อย่างเช่นกระเป๋าช้างแกะสลักพวกนี้นะฮะก็จะขายส่งด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องสต๊อกสินค้าไว้เป็นจำนวนมากโอ้โหแล้วแต่ละอย่างนี้เชื้อเพลิงอย่างดี
ขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้เธอไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าอยู่บนเครื่องบินฮะ
เดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ทันทีที่ไปถึงสนามบินเชียงใหม่
พอเปิดโทรศัพท์ปุ๊บโอ้โหข้อความมันเด้งเข้ามาเยอะแยะไปหมด
แล้วก็เปิดข้อความดูตกใจเลยครับเพราะว่าเพื่อนๆส่งมาบอกว่า ร้านที่จตุจักรถูกไฟไหม้
ตอนนั้นยังอยู่ในสนามบินยังไม่ทันออกจากสนามบินเลย
แบบเข่าอ่อนเลยฮะล้มทั้งยืนทำอะไรต่อไม่ถูก
เพราะสินค้าที่ร้านแทบทุกชิ้นเป็นงานฝีมือมูลค่าค่อนข้างสูง
ถูกไฟเผาจนวอด รวมรวมแล้วร้านของเธอนะ
มูลค่าความเสียหายนะที่เธอประเมินนะ
ไม่ต่ำกว่าสี่ล้านบาท โอ้โห
เธอบอกว่านอนไม่หลับทั้งคืนเช้าวันนี้ต้องรีบบินมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่าของในร้านถูกไฟไหม้ไปหมดแล้ว
ระหว่างตอนที่ไฟไหม้พี่จอมไม่รู้ แต่พอพี่จอมลงเครื่องปุ๊บ
เปิดมือถือก็มีแต่คนโทรเข้ามาแล้วก็ไลน์เข้ามา บอกว่าล้อของพี่จอมไฟไหม้
จอมก็เป็นลมเลยจอมก็ไม่รู้เลย อยู่อยู่สนามบินเชียงใหม่ มืดแปดด้านเลย ที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อเพราะว่าเราก็มีที่นี่ที่เดียวอะ
มีเจ้าของร้านอีกคนนึงนะครับ เป็นร้านกรอบรูปนะฮะ
บอกว่าพอรู้ข่าวว่าไฟไหม้เมื่อคืนนี้ตกใจมากรีบกลับมาดูร้านของตัวเอง
แต่มันก็ไม่ทันแล้วนะฮะเนี่ยเธอก็บอกกับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แล้วที่มาเห็นเนี่ยภาพแรกที่เห็นเลยนะคือทุกอย่างไหม้ดำเป็นต่อตะโกหมดแล้ว
ซึ่งเธอบอกว่ารายได้หลักของครอบครัวก็มาจากการขายกรอบรูปในตลาดนัดจตุจักร
ขายของที่นี่มานานมากเกือบสามสิบปีเรียกว่าขายมาตั้งแต่ตลาดนัดจตุจักรเปิดใหม่ใหม่
ที่ผ่านมาก็เจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือสายไฟที่นี่เก่ามากอืม
แล้วมีปัญหาไฟช็อตบ่อย และไม่ได้เคยไม่เคยได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าจะมาเปลี่ยนสายไฟใหม่หรือไม่กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้
ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างที่ยังประเมินค่าไม่ได้
ก็จะมีไฟช็อตตามเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยสายไฟไฟช็อตไฟแลบอย่างเงี้ย
แล้วไปแจ้งเขาเขาก็เอามาก็เทปมาพันลงไป แล้วเขาก็กลับบ้านไปอย่างเงี้ย
สายไฟเก่ามากเลยอยากให้เปลี่ยนสายไฟใหม่เรื่องของเรื่องสายไฟมันเปื่อยใช่ไหม
ลวดสีไปสีมาไฟมันก็แวบหล่นลงมาก็ไปแจ้งเขาตั้งนานเนี่ยเขาไม่มาทำ
ลูกชายก็เอาบันไดปีนขึ้นไปแล้วสก๊อตเทปพันพันแล้วก็ลงมา
สวนนี่มันก็สามสิบปีเลยแล้ว มันก็ยังไม่มาเปลี่ยนสายไฟ
ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็คาดการณ์เหมือนผู้ค้าจตุจักรแหละค่ะ
ว่าน่าจะเป็นสายไฟมันเก่ามากสามสิบปีแล้วนะคะ
เมื่อช่วงสิบโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้
ราชการกรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่ไปนะคะก็ไปพูดคุยไปให้กำลังใจกลุ่มผู้ค้า
ว่าราชการกรุงเทพหานครก็บอกว่าเบื้องต้นก็ต้องแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มีการประชุมหามาตรการช่วยเหลือกลุ่มผู้ค้าอย่างเร่งด่วน
ต้นมาตรการเยียวยาอย่างเร่งด่วนเนี่ยนะคะจะมีการช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
จะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ค้าทั้งร้อยสิบร้านร้านละ หนึ่งหมื่น บาท
ภายในวันศุกร์นี้เดี๋ยวจ่ายให้เลยนะคะในส่วนนี้
ตั้งเต็นต์ชั่วคราวให้ผู้ค้าทั้งร้อยสิบร้านได้ขายของกันก่อนวันศุกร์ที่จะถึงเช่นเดียวกัน
ก็จะรับผิดชอบค่าก่อสร้างร้านที่เสียหายให้ทั้งหมดค่ะ
คาดว่าใช้เวลาประมาณสองเดือนถึงจะแล้วเสร็จนะคะ
และมาตรการช่วยเหลือข้อที่สี่ก็คือจะงดเว้นค่าเช่า
สำหรับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบทั้งร้อยสิบร้านหนึ่งปีไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะคะ
ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากความเก่าของสายไฟหรือไฟฟ้าลัดวงจรประเภทอย่างนั้นเนี่ย
คิดว่าเป็นอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเดี๋ยวพอถอก็จะชี้ชัดให้ได้
แล้วเมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับ ผู้ค้าแล้วว่าเดี๋ยวกรทมเนี่ย
จะประสานกับการไฟฟ้าโดยเพิ่มหม้อมิเตอร์
เอ่อสายไฟมันก็รับโหลดแรงไฟไม่ไหวมันก็จะเกิดเอ่อ
สาย ทองเหลืองหรือทองแดงที่สายข้างในแล้วก็สายที่หุ้มพลาสติกมันก็จะไหม้นะ
คือฟังจากมาตรการที่กรทมจะช่วยเหลือแล้วเนี่ย

มันจะถูกแพงมากน้อยขนาดไหนใช่ไหมบางร้านบอกสี่ล้านกว่าบาท
ค่ะหลายร้านที่ความเสียหายเป็นหลักล้านค่ะ แต่ที่แน่นอนก็คือเบื้องต้นคือได้หนึ่งหมื่นใช่ไหม
ค่าสร้างร้านใหม่นี่เดี๋ยวกรทมออกให้ ค่าเช่างดให้ปีหนึ่ง
แต่บางคนเนี่ยโอ้โหสินค้าในสต๊อกนี่ฟังแล้วนี่มันแทบสิ้นเนื้อประดาตัวนะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงต้องรอพิสูจน์หลักฐานสรุปก่อนนะครับ
แต่ในส่วนของการป้องกันระยะยาวในอนาคตก็จะทยอยเปลี่ยนสายไฟสายหลักต่าง
ในตลาดนัดจตุจักรให้เพราะยอมรับว่าก็ใช้งานมากว่าสามสิบปีแล้ว
แต่ถ้าสามสิบปีไม่เคยเปลี่ยนเลยมันก็นานมากนะ
คือมันก็หลากหลายสาเหตุนะฮะคือถ้าเป็นสายไฟตามบ้านก็อาจจะยังพอใช้ได้ใช่ไหม
พอเขามีจุดที่เป็นหม้อแปลงแล้วเชื่อมไฟเชื่อมไฟ
แล้วมันหลายร้านแล้วมันมีจุดเดียวแล้วมันไปกระจายไฟอีกที

แล้วมันไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่ในที่ร่มไม่ใช่ในบ้านไง
ก็โดนฝนโดนลมโดนอะไรนะคะ

สาเหตุที่แท้จริงของการเกิดไฟไหม้เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ